หลายคนฟังข่าวนี้มีอ้าปากค้างแน่นอนค่ะรถบรรทุกอาหารสัตว์ขับมาดีดี
แต่ที่ไม่ดีคือเบรกค่ะเพราะว่าเบรกแตก
ชนเข้าไปเนี่ยรถเก๋งเอ่ยกระบะเอ่ยมอเตอร์ไซค์เอ่ยสิบเอ็ดคันรวดค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะหลายคนดูอาจจะรู้สึกว่า
มันก็ไม่ได้แรงมากมันเหมือนเป็นการชนไถหรือเปล่า
จะบอกว่าเหตุการณ์นี้มีคนตายนะคะ ตายหนึ่ง ศพบาด เจ็บอีก สี่ นะคะ ฮะ แล้วก็ทับป้า ไปเลย ทับ ร่างป้าไป
คือต้องบอ กว่ารถ คัน อื่น เขาจอดติดไฟแดงอยู่นิ่ง ลากไฟ ทั้งรถเครื่อง

คันข้างหลังสุดนะคะก็พุ่งเข้าชนอย่างแรงแรงแค่ไหน
สภาพรถแต่ละคันก็แล้วกัน เห็นมีมอเตอร์ไซค์ด้วยใช่ไหม?
ใช่ไงคะคือลักษณะเหมือนไม่ได้เบรกเลยจริงอะค่ะ
รถถูกชนทั้งหมดสิบเอ็ดคันรวดรวมรถบรรทุกอาหารสัตว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สี่แยกห้วยชินศรีอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
โมงวันนี้นี่เองอะค่ะ มีชาวบ้านตำบลอ่างทองนะคะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์นั่นแหละค่ะ เธอชื่อสุวิชาดาอายุ สี่สิบหก ปี
เธอเสียชีวิตนะคะติดอยู่ใต้ท้องรถบรรทุกสิบล้อคันต้นเหตุนะคะ
คือเป็นมอเตอร์ไซคันเดียวที่ถูกชนแล้วคุณนึกออกไหม
เตอร์ไซค์กับรถบรรทุกอะมอเตอร์ไซค์ก็คือเนื้อหุ้มเหล็กอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำอุปกรณ์ตัดถ่างเข้าไปนำร่างออกมานะคะ

ส่วนคนขับรถบรรทุกคันต้นเหตุได้รับบาดเจ็บนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อน

เป็นของสามีภรรยาได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ
ใกล้กันก็เป็นรถเก๋งอีกคันนึงนิสันสีแดงค่ะ
ติดจนแทบจะเป็นรถคันเดียวกันอยู่แล้วอะค่ะ

เขาเห็นจากกระจกมองหลังแล้วว่ารถบรรทุกอยู่เลนขวาชนกราดรูดมาเลย
คันนั้นน่าจะเป็นคันแรกตามมาด้วยเก๋งคันสีแดงรถคันสีขาวแล้วกระบะของเขา
แล้วเขามองไปแล้วเขาประเมินสถานการณ์เองเลยนะ
เพราะทุกคนจอดติดไฟแดงไงเขามองปุ๊บเขาปลงปั๊บเลยค่ะ

เขาบอกไม่รอดแน่นอนมันมาถึงคันเขาแน่
เบื้องต้นค่ะตำรวจก็บันทึกที่เกิดเหตุเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ตรวจยึดรถบรรทุกส่งให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบแล้ว
แล้วก็คนขับเนี่ยถูกส่งไปโรงพยาบาลเพราะบาดเจ็บแต่ตำรวจอายัดตัวไว้นะคะ
เพราะต้องสอบสวนสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุก่อนว่า
สรุปแล้วเนี่ยหลับหรือเปล่าเมาหรือเปล่า
หรือว่าเป็นข้อผิดพลาดทางด้านเครื่องยนต์
คือรถเบรกแตกจริงอะไรไม่ได้จริง
แต่เอ๊ะรถบรรทุกไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปกติเนี่ย
วิ่งเลนขวาเหรอแล้วใช้ความเร็วขนาดไหนอันนี้